คดีการว่าจ้างให้ทำเข้ากล่องหมื่นกล่องพร้อมน้ำดื่มนะคะ

เป็นกรณีที่มีครอบครัวหนึ่งที่จังหวัดอุตรดิตถ์นะคะ
นางธนิสรกุยแก้วกับนายวีรวัตรกุยแก้ว
เขาถูกว่าจ้างจากผู้หญิงที่ชื่อว่าธนิตา

บอกว่าให้มีการทำเข้ากล่องกับน้ำดื่มบรรจุขวด
แล้วก็มีไข่ต้มด้วยทำเป็นหนังสือสัญญาว่าจ้างกันเลย
บอกว่าได้รับสัมประธานจากโรงงานแห่งหนึ่งให้ทำส่งแบบนี้
ระยะเวลาสัญญาจ้าง ห้า ปี
แต่พอผู้ว่าจ้างนางธนิตาไปรับเข้ากล่อง
ปรากฏว่ายังทำไม่ครบแต่เหลืออีกแค่ประมาณสองร้อยกว่ากล่องก็จะครบแล้วอะ ครับ

โมงครึ่งยังไม่เสร็จครบถ้วนเขาบอกไม่ได้แล้วผิดสัญญา

แล้วก็ต้องทำแบบต้องเสียเงินค่าผิดสัญญาด้วยเป็นแสน
แล้วคนที่เขาลงทุนทำเข้ากล่องไปเนี่ยเขาลงทุนไปเป็นล้าน
ผิดสัญญาต้องจ่ายเงินเขาด้วยเข้ากล่องเขาก็ไม่เอาไป
เงินก็ไม่ได้ลงทุนไปอีกเป็นล้านเนี่ยเขาก็เสียหาย
ประเด็นนี้ทำให้เราต้องตามกันต่อว่ามันมีเรื่องที่ต้องเอ๊ะหลายประเด็น
มันดูผิดสังเกตเช่นหนึ่งโอ้โหโรงงานอะไรอะคนเยอะเป็นหมื่นๆเลยเหรอ
คนต้องเยอะขนาดไหนกันเชียวบอกว่าต้องเสร็จเจ็ดโมง
โมงครึ่งไม่เสร็จมันแค่ครึ่งชั่วโมงเองคุณไม่อรุมอร่วยหน่อยเหรอ
แล้วถ้าคุณต้องเอาไปให้คนในโรงงานจริงเป็นหมื่นกล่อง

แล้วก่อนหน้านี้ผู้เสียหายเนี่ยเขาไม่ได้โดนแค่ข้าวกล่อง
เขาโดนเรื่องน้ำดื่มไปก่อนแล้วใช่ไหมบอกว่าไม่ได้มาตรฐานเอามาคืน
แล้วก็ปรับเงินเขานี่เข้ากล่องอีกเนี่ย

เขาก็ไม่ไหวเขาก็ไปร้องเรียนขอความช่วยเหลือ
จากประเด็นนี้ค่ะขยายผลได้เยอะเลยนะ
เพราะมีผู้เสียหายรายอื่นอีกด้วยนะ
แล้วก็ตัวคนว่าจ้างเนี่ยตามรายงานข่าวบอกว่า

ยักยอกทรัพย์ช่อกงครอบครองยาเสพติดอะไรแบบนี้ค่ะ
จากเรื่องนี้นะคะพลตำรวจรีพยูธนศรีสืบวงรักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจภูธรจังหวัดอุดรธานี
ลงพื้นที่ไปที่สพวังกะพีนะคะ
ไปสอบปากคำตัวผู้เสียหายนะคะนางธนิสรกับพยาน
แล้วก็รวบรวมพยานหลักฐานต่าง
ตอนนี้ตั้งคณะกรรมการสอบสวนชุดใหญ่ของจังหวัดขึ้นมาดำเนินการค่ะ
วันนี้แบ่งพนักงานออกเป็นสองชุดนะคะ
ชุดแรกไปสอบปากคำผู้จัดการที่บริษัทไทยแอโร่จำกัด
เพราะว่าเป็นบริษัทที่ถูกกล่าวอ้างว่าเอาเข้ากล่องไปมอบให้กับโรงงานของบริษัทนี้
พอไปคุยกับผู้จัดการของบริษัทนะคะโรงงานนี้มีพนักงานแค่ สี่พัน คนคุณผู้ชม
ไม่ได้มีเป็นหมื่นคนที่ต้องสั่งเข้ากล่องเป็นหมื่นกล่อง
แล้วโรงงานของเขาเขามีโรงอาหารอยู่แล้วมีร้านอาหารอยู่แล้ว
ร้านอาหารเนี่ยสิบหกร้านนะ แล้วมีบริการข้าวฟรีน้ำฟรี
ขายข้าวเนี่ยกับข้าวอย่างหนึ่งสิบบาทสองอย่างยี่สิบบาทเนี่ยเขามีให้หมดแล้ว
จำเป็นต้องมาสั่งเข้ากล่องในลักษณะแบบนี้นะคะ
ชุดหนึ่งตอนนี้ไปสอบปากคำนะครับผู้จัดการที่โรงงานไทโร่นะครับ
ก็ได้รับทราบว่าทางพนักงานเนี่ยมีเพียง สี่พัน คนเท่านั้นเองนะครับ
ไม่ได้เป็นหมื่นหนึ่งจำนวนแบบที่ทางฝ่ายที่หลอกลวงเนี่ยได้ กล่าวถึงนะครับ
เขาก็จะมีเป็นโรงอาหารครับมีร้านอาหารประมาณสิบหกร้านครับ
แล้วแต่ว่าอย่างหนึ่งก็ สิบกว่าบาทนะครับ
อย่างก็ รวมแล้วประมาณยี่สิบกว่าบาทนะครับต่อมื้อ
ซึ่งตรงเนี้ยก็ ทางชุดพนักงานสอบสวนชุดที่ไปไทโร่เนี่ยนะครับ

ก็แสดงว่าชัดเจนว่าโรงงานนี้ไม่ได้สั่งเข้ากล่อง
ใช่ค่ะถูกแอบอ้างนะคะ
ทีนี้ทางพนักงานสอบสวนอีกหนึ่งชุดค่ะชุดที่สอง
ก็จะมีรองผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดอุตรดิษฐ
พันธุ์ตำรวจเอกคีรีเกียรติสารมีฝ่ายกฎหมาย

ในการสอบปากคำผู้เสียหายและผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมด
ผู้ร่วมทำอาหารทำน้ำดื่มคนเห็นเหตุการณ์ในการทำสัญญา
คือจะสอบปากคำให้ครบถ้วนรอบด้านเพื่อรวบรวมพยานหลักฐาน

ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดอุตรดิตถ์บอกว่าการดำเนินการกับคนจ้างเนี่ยค่ะ

การทำงานของพนักงานสอบสวนทั้งสองชุดนี้
หลังจากนั้นพอมีข้อมูลมีหลักฐานอะไรพร้อมแล้วเนี่ย
จะประชุมร่วมกันว่าจะมีการดำเนินการกับคนว่าจ้างอย่างไร
เบื้องต้นไปตรวจสอบประวัตินะคะ
คนว่าจ้างนางทะนิตาจันอิ่มอายุสามสิบสี่ปี
เป็นชาวตำบลพญาแมนอำเภอพิชัยจังหวัดอุตรดิษฐ์
ซึ่งก็อยู่บ้านเดียวกันกับนางสาวกันหาไทยสุขใจ
ที่เป็นคนชวนให้นางธนิสรผู้เสียหายเนี่ย
ร่วมทำธุรกิจข้าวกล่อง

เป็นคนชวนให้ทำสัญญาเข้ากล่องส่งโรงงานนะคะ
แล้วตัวนางธนิตาเองเนี่ย
ประวัติมีโอ้โหโดนคดีเยอะ
มีคดียักยอกทรัพย์ช่อกงครอบครองยาเสพติด
ในพื้นที่พิชัยพญาแมนจังหวัดอุตรดิษฐ
และไซย้อยจังหวัดพิศนุโลก
ตอนนี้อยู่ระหว่างประกันตัวสู้คดีอะค่ะ

กลับไปว่าคดีเก่าของคนนี้ของนางธนิตาคนนี้มีอะไรบ้าง
จะเป็นสาเหตุขอให้เพิ่มโทษได้นะคะ

คาดว่าใช้เวลาวันสองวันนี้ล่ะค่ะจะคลี่คลายคดีได้
ส่วนผู้เสียหายรายอื่นมีเพิ่มหรือเปล่าเดี๋ยวตรวจสอบก่อน
ถ้ามีเพิ่มก็จะเข้าข่ายเป็นการช่อกงประชาชน

แต่ถ้ามีหลายรายก็ช่อกงประชาชน
แต่ที่แน่ก็คือธนิตาจันอิ่ม

แล้วตัวเองก็หาเรื่องหาราวในการไปปรับเขา
ว่ายังมีผู้เสียหายรายอื่นด้วยนะคะ ครับ
นางพัศวรรณยิ้มเจริญอายุ ยี่สิบหก ปี
เป็นลูกสาวของนายอัครเดชให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเราว่า
สิงหาคมปีที่แล้วอะค่ะ ปี สองพันห้า
พ่อเนี่ยเคยได้สัมปทานแบบนี้เหมือนกันเลย

แล้วก็ถูกปรับบอกว่าทำผิดสัญญา
ถูกปรับไปเนี่ยรวมรวมแล้วสามล้านบาท อะคุณภาคภูมิ โอ้ โอ้โห
เยอะมากนะแล้วก็ยี่สิบกันยายนปีที่แล้ว

คือตามรายงานข่าวบอกว่าคือเครียดมากแล้วก็เสียชีวิต
บอกว่าเป็นความดันในโลหิตอะไรพวกนี้เลย
เมื่อวานนี้ก็ไปแจ้งความเอาไว้ที่สภ.พญาแมนนะคะ
ก็ให้พนักงานสอบสวนตรวจสอบแล้วก็ดำเนินคดีเพิ่มเติมต่อไป
อย่างที่บอกค่ะว่าเขาร่วมมือกันในการว่าจ้างนางธนิตากับนางสาวกันหัตไทย
แล้วนางสาวกัณฑไทยเขาให้สัมภาษณ์กับนักข่าวนะ

พูดถึงกรณีของนายอัครเดชนะคะที่บอกว่าถูกว่าจ้างแบบนี้เหมือนกัน

เขาบอกว่าก็ให้ไปแจ้งความแล้วก็เป็นไปตามกระบวนการของกฎหมายแล้วกัน
เพราะว่าผิดสัญญานี่เขาก็พูดลักษณะแบบนี้
ก็เคยบอกกรณีของเมื่อวานนี้ก็ไปบอกว่าเขาทำผิดสัญญา

แต่พอถูกไล่ถามเรื่องว่าโรงงานอยู่ที่ไหนอะไรยังไงเนี่ย

เขาอ้างลักษณะที่ว่าเขาเป็นแค่คนกลาง
ระหว่างทางโรงงานกับคนที่รับจ้างทำเข้ากล่อง
เขาก็เลยไม่ให้ข้อมูลของทางโรงงานเขาอ้างแบบนี้

คุณยังไม่รู้เลยว่าโรงงานอยู่ที่ไหนอะไรยังไง
แต่คุณมาจ้างคนอื่นเขาทำข้าววันละหมื่นกล่อง

พันธุ์ตำรวจโทสังวัลงอกศิลป์สารวัตรสอบสวนสพพญาแมน

ตอนนี้อยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐานจากผู้เสียหาย
ทะเบียนการค้าว่าจดทะเบียนกันจริงหรือเปล่าด้วยนะคะ

เบื้องต้นพบว่าผู้ว่าจ้างจดทะเบียนการค้าในนามร้านหทัยฤทธิ์อุตสาหกรรม
จดทะเบียนที่จังหวัดสุราธานี
ก็ต้องสาวไปเรื่อยนึกออกไหมคุณภาคภูมิ
คู่นี้นี่นะแม่ต้องไล่เอาให้จนนะเนี่ย

ไปดูเรื่องของคดีความหน่อยนะครับ
ทนายเกิดผลแก้วเกิดนะฮะทนายอาสาได้ให้ข้อมูลเอาไว้นะครับ
แล้วก็วิเคราะห์เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับคดีนี้
โดยระบุว่าจากพฤติกรรมของผู้ว่าจ้าง
แสดงถึงเจตนาที่จะทำให้ผู้ถูกว่าจ้างผิดสัญญา

ดังนั้นนิติกรรมสัญญาที่ทำขึ้นมา
จึงไม่ได้มีเจตนาที่จะผูกมัดจริงตามข้อตกลง
แต่สร้างขึ้นมาเพื่อความน่าเชื่อถือในการหลอกลวงเท่านั้น
ในกรณีนี้หากตรวจสอบว่าเจ้าของโรงงานไม่รู้เห็น

ก็ถือว่าการกระทำของผู้ว่าจ้าง
เป็นกลวิธีในการหลอกลวงเพื่อเอาเงินค่าสัมปทาน
รวมถึงค่าประกันในการทำผิดสัญญาเท่านั้น
ซึ่งพฤติกรรมในลักษณะนี้เข้าข่ายช่อกงประชาชน
ส่วนโรงงานที่ถูกอ้างถึงหากได้รับความเสียหาย
ก็สามารถฟ้องกลับทางแพ่งฐานทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงได้
กรณีนี้ผู้ที่มาติดต่อให้พ่อค้าแม่ค้า
จัดทำข้าวกล่องเป็นหมื่นต่อวันเนี่ย
มันดูพฤติการแล้วว่ามันเหมือนการวางแผนมาอย่างหนึ่งนะครับ
ซึ่งมีข้อตกลงผูกมัดมีสัมประธานห้าปี
แล้วก็คิดเงินสัมประธานหนึ่งแสนห้าหมื่นบาท
แล้วก็มีเงินประกันค่าเสียหายในการทำงานล่าช้าหรือส่งไม่ทัน
แต่ความจริงเท่าที่ทราบหรือจากที่แหล่งข่าวหลายข่าวบอกว่า
มันไม่มีกิจการมันไม่สามารถเอาข้าวกล่องไปส่งให้พนักงาน
หรือส่งให้โรงงานใดได้เป็นหมื่นต่อวันจริง
เมื่อไม่มีไม่มีกิจการนี้จริงไม่มีการลงทุนนี้จริง
มันเป็นเพียงวิธีการของกลุ่มมิจฉาชีพหรือผู้ร้ายที่วางแผน
เพื่อให้ก่อให้เกิดนิติกรรมอำพางเท่านั้นเอง
ดังนั้นเนี่ยมันเป็นความผิดฐานช่อโกงครับ
ขณะที่นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรม
บอกถึงพฤติกรรมของขบวนการหลอกทำเข้ากล่องว่า
คนร้ายจะใช้วิธีเลือกเหยื่อจากเฟซบุ๊ก
โดยเป็นเหยื่อที่กำลังหางานทำหรือได้รับความเดือดร้อน
หลังจากนั้นจะตีสนิทแล้วก็บอกว่ามีสัมประธานทำข้าวกล่องน้ำดื่ม
กับบริษัทแห่งหนึ่งระยะเวลาสัญญาจ้างห้าปี
ในการผลิตข้าวกล่องวันละหนึ่งหมื่นกล่องรวมถึงน้ำดื่มด้วยไข่ต้มด้วย
อาศัยการพูดจาหวานล้อมมีท่าทีที่น่าเชื่อถือ
สร้างความเชื่อใจให้กับผู้เสียหายหลงเชื่อ
แล้วก็มาซื้อสัมปทานลงทุนทำสัญญา
แต่พอถึงเวลาคนร้ายก็จะพยายามทำทุกวิธี
เพื่อบ่ายเบี่ยงจงใจให้ผู้เสียหายทำผิดสัญญา
แล้วก็เชิดเงินสัมปทานและเงินประกันแล้วก็หลบหนีไป
ส่วนโรงงานที่ถูกอ้างถึงไม่รู้เรื่องไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง
พร้อมกับระบุว่าขบวนการนี้มีทนายความกับคนมีสีอยู่เบื้องหลังด้วย
อาจรุยะบอกว่าจากการตรวจสอบผู้ว่าจ้าง
มีคดีติดตัวหลายคดีรวมถึงคดียาเสพติด
ขณะนี้มีผู้เสียหายมาร้องเรียนกับนายอัจฉริยะแล้ว สามสี่ รายนะฮะ
และคาดว่าจะมีเพิ่มขึ้นอีกซึ่งทุกรายถูกหลอกเหมือนกัน เขาจะหาเหยื่อจาก เฟซบุ๊ก ก่อน ในคนในพื้นที่นะแล้วพอเขาดูเห็นว่าคนนี้ เหมือนกับว่ามีปัญหาชีวิตหรือต้องการหางานเงี้ย
ตีสนิทพอไปตีสนิทปั๊บเนี่ยโดยดูจากเฟซบุ๊คว่าคนคนนี้เหมือนเราดูไทม์ไลน์ว่าคนคนนี้ทำอาชีพอะไรอะไรเงี้ยแล้วหลังจากที่มีการ เข้าไปพูดคุยได้แล้วเนี่ยก็ใช้กุลอุบายว่าตัวเองมีสัมปทานนะ สัมปทาน ให้ผลิตข้าวเนี่ยอยากทำไหม
ซึ่งคนนี้กำลังหางานทำอยู่แล้วก็หลงเชื่อ
ก็คือเขาก็บอกว่าต้องซื้อสัมประธานคน
คนนี้นาริตาเนี่ยหรืออิ๋วเนี่ยก่อคดีช่อกงยักยอกเนี่ยมามากกว่าห้าคดี
แล้วก็มีคดีที่ค้ายาเสพติดด้วยนะครับอีกคดีซึ่งซึ่งสารชั้นต้นตัดสินแล้ว
จำคุกหนึ่งปีปรับหนึ่งแสนเดี๋ยววันที่สิบสองพฤศจิกาเนี่ย

เราไม่รู้หรอกอยู่บ้านหลังแต่เราเห็นพอหลังจากที่เขาโดนคดี

แล้วก็เราก็ทราบว่ามีคนมีสีดูแลเขาด้วย

อืมเนี่ยค่ะทีนี้เนี่ยอย่างที่บอกนะคะว่า
ผู้ที่เป็นคนว่าจ้างมีสองคนนางธนิตากับนางสาวกัณหทัย
มีคนมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับนางธนิตาเนี่ยค่ะ
นางสาวอำภาพรดอนคำไพรหรือว่ามด
เขาบอกว่าเขามีอาชีพเสริมสวยอยู่ในตัวเมืองพิศนุโลก
แล้วมีลูกค้าของเขาคนหนึ่งคือนางธนิตาคนนี้
นางธนิตาจันอิ่มหรืออิ๋วไปต่อผมกับเขาเป็นประจำเลย
ต่อมาพอเลิกกิจการเขาก็ยังติดต่อกับอิ๋วอยู่นะคะ
นางธนิตาหรืออิ๋วคนนี้เป็นผู้หญิงที่แต่งตัวดี
ทำตัวมีฐานะแล้วก็ชอบคุยว่าเนี่ยทำธุรกิจหลายอย่างนะ
ได้ไปที่บ้านที่อุตรดิษฐ์ก็เห็นคนทำกับข้าว
ส่งโรงงานในอุตรดิษฐ์วันละ หนึ่งหมื่น กล่องเพราะได้สัมปทานมา
ก็ถูกชักชวนให้มาร่วมทำธุรกิจด้วย
กลางปีที่แล้วอะค่ะปีสองพันห้าร้อยหกสิบนางสาวอำภาพรคนนี้
เขาก็ตัดสินใจร่วมธุรกิจนะแล้วก็ต้องไปทำข้าวกล่องที่อุตรดิษฐ์
เริ่มจากต้องทำค่าเปลี่ยนสัญญา สองหมื่น บาท นี่ไงเป็นเงินแล้ว อืม
ค่าเปลี่ยนสัญญาเนี่ยสองหมื่นบาท มีค่าซื้ออุปกรณ์ทำกับข้าวอีก ครับ
แล้วอุปกรณ์นี้ก็ต้องซื้อกับนางธนิตาด้วย อ๋อเหรอ เนี่ยโอนเงินไปแสนหนึ่ง
ได้หม้อมายี่สิบใบได้เตาแก๊สมาสิบเตา ใช่ แสนนึงเหรอ โอ้โห
ไปเดือนครึ่งช่วงเดือนสิงหาคมปีที่แล้วเขาก็เริ่มทำเข้ากล่องอย่างจริงจัง
ไปเช่าบ้านอยู่ที่พญาแมนจังหวัดอุตรดิษฐ์แล้วก็จ้างคนในพื้นที่มาช่วยกันทำ
เริ่มจากวันละร้อยสองร้อยกล่องราคากล่องละห้าสิบบาท
ช่วงแรกเขาบอกเขาได้เงินกลับมาจริงๆนะคะ ลงทุนค่าวัตถุดิบค่าแรงวันละประมาณ ห้าพัน บาท ครับ
เงินกลับมาวันละ เจ็ดพันถึงเก้าพัน บาทก็ถือว่ามีกำไร มีคนมารับถึงบ้านเช่าเลย
บางวันให้ไปส่งที่บ้านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่ ทำไปได้สี่วัน
ไม่ได้ไปส่งโรงงานที่ไหนนะ แต่ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเอาไปแจกให้กับชาวบ้านในพื้นที่
อืมวันไหนเข้ากล่องเหลือแจกไม่หมดเอาไปทิ้งแม่น้ำแถวนั้น
เขาก็เลยงงว่าเอ๊ะมันเป็นขบวนการอะไรหรือเปล่าเนี่ย
ระหว่างคุยกันหนึ่งเดือน แล้วก็จ่ายตังค์กว่าจะได้ไปทำอีกหนึ่งเดือนสองเดือนค่ะ อืม
พอทำจริงรู้ว่าของไม่ได้ไปโรงงานของเอาไปแจกชาวบ้านกินกับเอาไปทิ้งที่แม่น้ำ
ก็ถอนตัวเลยค่ะ เขาจะให้เราอะลงทุนเล็กๆน้อยๆแต่ว่า อ่า
เขาจะบอกว่าเราได้วันละห้าแสนทุกวัน ค่ะ อืม
หักทุนแล้วเนี่ยเราจะเหลือวันละสามแสนทุกวันเนี่ย
มันไม่มีจริงมันเป็นไปไม่ได้ค่ะแต่ว่าคนที่หลงเชื่อก็คือมันเป็นไปได้
มันจะได้มันจะรวยไวอะไรอย่างนี้ค่ะ แต่มัน ไม่มีจริงแน่นอน
เพราะว่าโดนมากับตัวเองแล้วค่ะ ชาวพิษณุโลกรู้ชาวอุตรดิตถ์รู้ทุกคนค่ะ
ว่า ธุรกิจทำข้าวกล่องส่งโรงงานไม่มีจริงค่ะ โอ้โหเนี่ยค่ะ ครับ
นางสาวอำภาพรคนนี้ก็เลยบอกว่ามันมีพิรุธหลายอย่างไง อืม
มันเป็นขบวนการอะไรหรือเปล่าอะเลยบอกเลิกทำธุรกิจนี้นะคะ
เพราะว่าไม่อยากจะถล่ำลึกลงทุนเพิ่มไปอีกเพราะว่าตอนนั้น
นางธนิตาหรืออิ๋วก็เสนอเพิ่มไงบอกว่าเนี่ยมีสัญญาทำข้าวกล่องส่งโรงงานอีก หนึ่งหมื่น กล่องนะ
แต่ต้องทำสัญญาสองแสนบาท
แล้วก็ต้องลงทุนอีกจำนวนมากเลยเขาก็เลยบอกว่าไม่เอาแล้วดีกว่า
บอกเลิกแทนที่จะต้องไปเสียเงินเพิ่มไม่ทำแล้ว ครับ
ตอนนั้นได้ค่าเปลี่ยนสัมประธานกลับคืนมา สองหมื่น บาทค่ะ
ส่วนเงินลงทุนค่าอุปกรณ์หนึ่งแสนบาทก็ได้กลับมาแค่หม้อแกงห้าใบ
เตาแก๊สหุงต้มสองชุดแค่เนี้ยจากเดิมได้มายี่สิบใบ
เอาคืนไปสิบห้าใบ ใช่เนี่ยเขาได้กลับมาแค่นี้
แล้วเขาก็เลยกลับไปอยู่พิศนุโลกแล้วก็บอกกับคนที่รู้จักทุกคนว่าโดนหลอกซะแล้ว
อืมจนมาเห็นข่าวที่อุตรดิษฐ์อะ
ก็เลยรู้ว่านี่ไงคนที่ร่วมขบวนการกับอิ๋วเนี่ยมาหลอก
แล้วก็ทั้งสองคนเนี่ยนะเขาอยู่บ้านเดียวกันนะ
อิ๋วหรือนางธนิตาคนนี้เป็นตัวการใหญ่อืม
ก็เลยคาดว่าอาจจะหลบหนีไปแล้วเพราะคนเดียวกันเลยที่เขาโดนอะ
แต่คุณอภาพรนี่โดนไปแสนนึงนะ ใช่
แต่แม่ค้าหมื่นกล่องที่อุตรดิษฐ์เนี่ย เป็นล้านอะ ลงทุนไปเป็นล้าน ค่ะ
อีกเจ้าหนึ่งเขาสามล้านแล้วพ่อเขาถึงขั้น เสียชีวิตไปเลยเขาป่วยไม่ไหว เสียชีวิต
นี่เขาไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันเอาไว้ละที่สพพิชัย ครับ
แต่ก็ยังไม่ได้ติดตามความคืบหน้าทางคดีอะไรถือว่าเรื่องนี้เป็นบทเรียนที่ออกมาพูดวันนี้
เพราะไม่อยากจะให้ใครไปเชื่อการทำธุรกิจเข้ากล่องอีกเธอยืนยันว่าธุรกิจเข้ากล่องเป็นหมื่นกล่องแบบนี้ไม่มีจริง
ก็มีรายงานข่าวว่าพรุ่งนี้ตำรวจจะเรียกตัวผู้ว่าจ้างเนี่ย ค่ะ
มาแจ้งข้อหาดำเนินคดีนะครับก็เดี๋ยวรอดูความคืบหน้ากันก็แล้วกันนะครับ